วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ อีก สี่ วัน

วันนี้หลายพื้นที่เริ่มมีลมหนาวแล้วนะครับ

สัญญาณของลมหนาวที่เราได้สัมผัสได้ก็คือ

แถว ใช่เมื่อคืนหลายคนตกใจเลยว่า

ก็เห็นมันร้อนเหลือเกินก็เลยตัดออกหน่อยหนึ่งตอนกลางวัน
แต่ว่าลมหนาวอย่างที่หลายคนรอคอยมาแน่นอน

จะหนาวกว่าครั้งที่ก่อนหน้านี้อีก

ต้องรอติดตามกันในวันพรุ่งนี้ซึ่งคาดการณ์ว่า

ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของพายุที่มีชื่อว่า

พายุลูกนี้เมื่อวานนี้ได้ขึ้นฝั่งที่ฟิลิปปินส์
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเคลื่อนที่มาใกล้แถวเวียดนาม

ไปดูดทั้งลมที่มีทั้งความชื้น
แล้วก็ลมหนาวที่มาจากบริเวณทางตอนบน

แต่ว่าพายุลูกนี้เมื่อวานนี้เขาได้ขึ้นที่ฟิลิปปินส์

รองมาจากพายุหายเยี่ยนที่เคยเข้าฟิลิปปินส

เดี๋ยวไปดูแล้วกันวันนี้มีภาพมาให้ดูนะครับว่า
เมื่อวานนี้พายุลูกนี้ขึ้นฝั่งแล้ว

นะครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับ

พายุลูกนี้ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง

ทางหน่วยป้องกันภัย

ต้องประกาศเตือนภัยในระดับสีแดง

กล่าวก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสี่คน

ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของมณิลา

จังหวัดตอนนี้ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้นะครับ

แล้วก็ต้นไม้ถูกถอนรากถอนโคน

ยังคงปิดนะครับเพราะว่าต้องเฝ้าระวังเรื่องของคลื่นสูง
ทำให้มีผู้โดยสารตกค้างอยู่ตามท่าเรือต่าง

นับเป็นพายุที่มีความรุนแรงมากที่สุด

แต่ว่าครั้งนี้จากตัวเลขที่มีการรายงานมาเนี่ยนะครับ
เขาก็บอกว่าปริมาณจำนวนผู้คนที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ

เพราะว่ามีการประกาศเตือนแล้วก็มีการเตรียมป้องกันภัย

ก็เป็นบทเรียนจากพายุหายเยียนที่เกิดขึ้นมา

เดี๋ยวมีกราฟิกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ

มีกำลังความรุนแรงหน่อยนะครับ
รองจากพายุหายเยี่ยนที่เกิดขึ้นในปี

มีการเคลื่อนที่ผ่านบริเวณตอนกลางของฟิลิปปินส์

บริเวณทางตอนบนเข้าสู่บริเวณ

พายุลูกนี้กันบ้างนะครับพายุนกเต็น

ซึ่งเป็นภาพถ่ายที่แสดงการเคลื่อนตัวของพายุ

จนถึงณขณะนี้จะสังเกตการเคลื่อนตัว
จากบริเวณฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์

ถ้าหากเราดูจากเส้นทางครับมีการเคลื่อนที่

คือผ่านบริเวณทางตอนกลางของฟิลิปปินส์

เบี่ยงลงมาบริเวณทางตอนล่างนะครับ

ประเทศเวียดนามแล้วก็จะสลายตัวกลาย

นั่นก็หมายความว่าพายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่

สลายตัวไปเพราะว่ามวลอากาศเย็นที่

มวลอากาศเย็นที่แผลลงมาเนี่ยนะครับเขามีลักษณะเป็น
อากาศที่แห้งส่วนพายุเป็นอากาศที่
มีความชื้นเมื่อความชื้นกับความแห้ง
มาเจอกันก็เลยเกิดการดูดกลืนกัน

แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาก็คือความหนาวเย็นที่จะมาเยือนเมืองไทยของเรา มีการคาดการณ์นะครับว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอากาศจะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
ครับมีการคาดการณ์ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ภาคอีสานครับอาจจะหนาวเย็นกว่าพื้นที่อื่นๆโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนนะครับพบว่าพื้นที่ภาคอีสานอุณหภูมิมีโอกาสลดลงประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ภาคกลางและบริเวณ
อกนั้นอุณหภูมินั้นยังคงทรงๆนะครับแต่ว่าหลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะ
บริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคกลาง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกตอนบนเนี่ยนะครับ
อาจจะหนาวเย็นหน่อยอากาศจะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หนึ่งมกราคม
คาดการณ์ว่าช่วงที่จะมีอากาศเย็นแล้วก็ลดต่ำสุด

ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวต่างดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่อยากที่จะเน้นย้ำ
ก็คือเรื่องของความร้อนในช่วงกลางวัน
เพราะว่าในช่วงกลางวัน กลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นเหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราค่อนข้างบางตา
จึงทำให้แดดนั้นสามารถให้จะส่องแรงมากเป็นพิเศษ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับในช่วง ยี่สิบเจ็ด ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบ
อิทธิพลของลมมรสุมฤดูหนาวหรือว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
ก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะทำให้คลื่นบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนั้น
อาจจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะเดินทางไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
เดินทางทำกิจกรรมทางทะเลต้องระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าอาจจะต้องเจอกับคลื่นแรงในหลายจุดแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
และอย่างที่บอกแล้วครับว่าการตรวจสอบสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับ
ตรวจสอบจากปัจจัยณขณะนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
การตรวจสอบสภาพอากาศเป็นชีวิตประจำวันแล้วก็การติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการนั้น
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเพื่อที่จะไม่ให้การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยวและเดินทางครับ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ